ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ถือว่าชัดเจนแล้วนะฮะการเมืองไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
สมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ และคงเป็นแคนดิเดตนายกในการเลือกตั้งที่จะถึงของพรรคนี้อย่างแน่นอน
ณขณะนี้รอกันก็คือว่า รัฐบาลชุดปัจจุบันของพลเอกประยุทธ์ของบิ๊กตู่เนี่ย
ที่เป็นนายกของพรรคพลังประชารัฐนะ จะอยู่จนครบวาระสภา ยี่สิบสี่ มีนาคม
หรือจะมีการยุบสภาก่อน มันมีผลเรื่องการสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคของผู้ที่จะสมัครลงเลือกตั้งนะ

ล่าสุดนะครับมีความเคลื่อนไหวนะครับ
ทางพรรคพลังประชารัฐนะครับ
นายวิรกรคำประกอบสสนครสวรรค์หลายสมัย

ประกาศลาออกกลางที่ประชุมสภาวันนี้นะครับ
คุณวิรกรบอ กว่า เมื่อ ลาออกจากพลังประชา รัฐซ้ำร้ายไม่ได้ ตระหนักถึง ปัญหาของ
ก็พ้นสภาพจากการเป็นสอสอ
เดี๋ยวจะไปร่วมงานกับพักภูมิใจไทย
จะเปิดตัววันพรุ่งนี้สิบเอ็ดมกราคม
ยื่นใบลาออกจากการเป็นสอสอเรียบร้อยแล้วด้วย
มีผลตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาวันนี้

หัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐจะเป็นคนใจดี
ไม่เหมือนการเข้าหานักการเมืองทั่วไป
เพราะถูกบรรดาเสรอบตัวคอยกีดกัน
ที่สำคัญจากการสำรวจคะแนนนิยมในพื้นที่นครสวรรค์
พบว่าหากอยู่กับพลังประชารัฐต่อไป

ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แต่หากไปอยู่พรรคอื่นอย่างจะไปอยู่ภูมิใจไทยเนี่ยจะมีคะแนนบวกมากขึ้นโอกา
มีคุณนิโรธสุนทรเลขาคุณสัญญานินสุพรรณ
ตามรายงานข่าวคุณวิรากรบอกว่า
น่าจะอยู่น่าจะออกจากพลังประชารัฐเช่นเดียวกัน

ต้องมีสอสอเขตขึ้นไปโชว์บนเวทีด้วย

อ่าแต่สสเขตหลายคนเขาบอก
เขายังไม่อยากลาออกจากจากพักเดิมเขา

คุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนัก

โดยบอกว่าพลเอกประยุทธ์ปลื้มใจมาก
ที่เมื่อวานนี้มีชาวบ้านมาให้กำลังใจเยอะมาก

พรรครวมไทยสร้างชาติวางระบบไว้เป็นอย่างดี

หากพื้นที่ทับซ้อนจะใช้โพลในพื้นที่เป็นตัวตัดสิน

จากพลังประชารัฐของคุณสมคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย
ซึ่งคุณธนกรก็อยู่กับกลุ่มนี้เนี่ยนะ
จะมาอยู่รวมไทยสร้างชาติทั้งหมดด้วยหรือไม่
คุณธนกรบอกว่าคุณสมศักดิ์ยังมีเวลาตัดสินใจ
แต่ส่วนตัวเนี่ยของคุณธนกรเนี่ย
อยากมาร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์ จริงๆแล้วเนี่ย ท่านสมศักดิ์ท่าน
สุริยะและก็ท่านอนุชานาคาสายเนี่ย ก็มีความ ใกล้ชิดกับทางท่านนายกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ยั่งยืนนะฮะเพราะว่าผมได้ ผมอยู่ช่วยงานท่านนายกอยู่ แล้วก็ท่านสมศักดิ์ท่านสุริยะท่านอนุชาก็ก็เหมือนคนในครอบครัวนะครับ เราก็มีการ
นะครับและได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้มาโดยตลอด นะครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะมาทำงานร่วมร่วมกันอีกเนี่ย
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับ
ส่วนคุณสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะ

ผู้สื่อข่าวก็ขอสัมภาษณ์เรื่องนี้แหละครับ

หรือว่าจะย้ายตามบิ๊กตู่ไปที่รวมไทยสร้างชาติ
ลองฟังคุณสมศักดิ์นะฮะ เขาจะคิดสร้าง หลังลุงตู่เปิดตัวค่ะ เราตัดสินใจยังไง บ้างคะเรื่องนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะชนเสาจะชนเสา การ การเมืองผมยัง เราตัดสินใจ ทางการเมืองยังไง
ยังไม่รู้ตอบไม่ได้ ตอนนี้ถือว่าข้อมูลเพียงพอหรือยังครับการเปิดตัวของนายกนะครับว่าจะตัดสินใจยังไงครับ ผมผมจะไปหาหมอผมมีเวลานัดหมอจะไม่ทันขอ
ตอบแค่ว่าตอนนี้ตัดสินใจยัง ไปไปเอ็มอาร์ จะล้มจะล้ม นี่ เดี๋ยวจะล้มเดี๋ยวจะโดนเสา เออยังไงเนี่ย

คุณสันติพร้อมพัฒน์ยอมรับว่า

คนที่ลาออกไปส่วนใหญ่เป็นสสสมัยแรกซึ่งตอนนี้ทางพัก ก็ได้ตัวมาทดแทนแล้วนะครับ
ยืนยันว่าทุกคนจะสู้อย่างเต็มที่ต่อไป
ยังไงเนี่ยนะพรุ่งนี้เขาจะไปแล้วจะทำอย่างไรเราก็ทำหน้าในฐานะผมในฐานะเลขาผมก็ทำหน้าที่ หาดูคนดีๆมาสำรองเอาไว้ตั้งใจที่เราเอามาสำรองไว้เนี่ยนะก็เป็นตัวหนึ่งที่จะเป็นหลักประกัน นะว่าสสจะคิดที่จะย้ายไปย้ายมาเนี่ยก็ต้องคิดให้ดี
ทีนี้ก็ต้องถามบิ๊กป้อมกันหน่อยแล้วครับ

พี่ใหญ่ของสามปอนะฮะ หัวหน้าพักพลังประชารัฐ
พลเอกประวิทย์เนี่ยบอกว่าก็ยังคุยกับพลเอกประยุทธ์ทุกวันนะ
วันนี้ก็คุยกันตั้งแต่เช้านะประชุมคอรมอ ค่ะ
แต่ไม่คุยเรื่องการเมืองกันเท่านั้นเอง อ่าขณะที่ช่วง อ่าคุยเรื่องงานเนาะ
บ่ายนะครับพลเอกประวิตรไปประชุมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐนะครับ ประชุม เรื่องของนโยบายของพรรคด้วย มีคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณที่มาประชุมด้วยนะครับมีรายงานบอกว่าพรรคพลังประชารัฐจะแถลงนโยบายหาเสียงเลือกตั้ง สิบเจ็ด มกราคมนี้แล้วนะครับ และจะเริ่มติด ค่ะ
จากนั้นจะประชุมใหญ่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะฮะ
ส่วนเรื่องของการชูนโยบายหรือว่าชูหลักสโลแกนสำคัญในการหาเสียงเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับ
จะใช้มอตโต้ก็คือการใช้ใจบันดาลแรง
พลเอกประวิทย์ให้เป็นนายกคนที่สามสิบให้ได้
เพราะพลเอกประวิทย์คือคนที่สร้างนายกมาแล้ว
แต่ครั้งนี้เนี่ยพลังประชารัฐจะสร้างหัวหน้าพักของตัวเองให้เป็นคนให้เป็นนายกคนที่
เป้าหมายคือต้องทำให้สำเร็จ
ลูกพักทุกคนบอกว่าจะร่วมกันทำให้ลุงป้อมเนี่ยมีกระแสขึ้นมาให้ได้ในช่วงการเลือกตั้ง
ไหนตอนแรกเขาบอกว่าเขาแยกไปเพื่อจะมารวมกันเป็นหนึ่งใช่ไหม
โอ้นั่นมันต้องดูไกลต้องดูหลังเลือกตั้ง

แล้วใครจะฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลเสียงในการจะไปโหวตนายกของแต่ละพัก
ของแต่ละฝั่งของตัวเองเนี่ยมันพอหรือไม่พออย่างไร